ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอินสตราแกรมหรือว่าติดตามบันเทิงไทยรัฐบ่อยเนี่ย
เราจะเสิร์ฟความหวานให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอกันตลอดอยู่แล้ว
แต่บอกเลยว่าคู่นี้ไม่ใช่ข้าวใหม่ปลามันเพิ่งแต่งงานกันปีสองปีนะคะ
เขาแต่งกันมาห้าปีแล้วนั่นเองค่ะ
เพิ่งจะครบรอบวันแต่งงานไปเมื่อวานนี้สิบเดือนเก้านั่นเองค่ะ
โดยสาวเนยนะคะได้โพสต์ภาพวันหวานชื่นคืนสุขกับวันแต่งงานสุดอลังการของเธอและสามีสุดหล่อนั่นเองนะคะ
พร้อมกับข้อความบรรยายความรู้สึกซึ้งเอาไว้ค่ะ
บอกว่ารู้สึกมีความสุขมากที่ได้มีคุณเป็นคู่ชีวิต
แล้วบอกเลยว่าพอหลายคนเห็นภาพวันวิวาของสาวเนยอีกครั้งนี้นะคะก็อดเข้ามาชื่นชมในความเหมาะสม
ของคู่นี้ไม่ได้บอกว่าคู่นี้เหมือนเขาเกิดมาเพื่อกันและกันจริงนะกิ่งทองใบหยกสมกันมากค่ะคุณผู้ชม
คิดว่าแหมวันแต่งงานอีกสักรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ

แล้วก็ชอบดูคอนเทนต์น่ารักของครอบครัวคุณเนยตลอดเลยนะคะ
โดยเฉพาะคอนเทนต์ทำกับข้าวสุดยอดเลยจ้ะ